แต่ว่าถึงแม้หลายหน่วยงานตอนนี้เร่งให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกร
เพื่อเปิดพื้นที่ให้เครือข่ายชาวนาขายเข้าตรงสู่ผู้บริโภคนะครับ
แต่ว่าเครือข่ายชาวนากลับมองว่าอาจจะเป็นเพียงการแก้ไขปัญหาในระยะสั้น
แล้วก็เกรงว่าจะเป็นแค่เพียงกระแสชั่วคราว
ในขณะที่นักวิชาการก็แนะนะครับว่า
ควรจะสร้างเรื่องราวของสินค้าเพื่อสร้างความแตกต่างแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่ม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ ข้าวกอใหญ่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง และข้าวหอมมะลิสาย
ต่างๆไร้สารพิษนำมาจำหน่ายในราคาย่อมเยาที่กิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาท เป็นราคาที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เพราะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจัดสรรพื้นที่ให้กับเกษตรกรนำข้าวสารมาจำหน่ายให้กับประชาชนโดยตรง
โดยเล็งเห็นถึงการให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกร
ด้วยการเปิดช่องทางให้มีโอกาสได้จำหน่ายข้าวได้โดยตรง
และยังมีโอกาสให้ผู้บริโภคได้สั่งข้าวสารล่วงหน้าได้อีกด้วย
นี่คือข้าวหอมมะลิแดงปลอดสารพิษจากท้องนาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ที่เกษตรกรนำมาขายโดยตรงส่งถึงมือผู้บริโภคค่ะ
หลังจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดพื้นที่ให้เกษตรกร
จังหวัดสุพรรณบุรี และอุทัยธานีนำข้าวสารมาจำหน่ายนับพันกิโลกรัม
เกษตรกรจากจังหวัดอุทัยธานีเล่าว่าข้าวอินทรีย์ที่ทำอยู่
ได้รับผลกระทบเรื่องราคาไม่มากเพราะมีชาวนาขายจำนวนน้อย
ราคาขายเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อตัน
และผู้บริโภคเริ่มหันมารับประทานมากขึ้น
เมื่อหน่วยงานให้ความสำคัญกับชาวนา ให้นำข้าวสารมาจำหน่ายถึงผู้บริโภค
เป็นเรื่องที่ดี สามารถซื้อได้ในราคาถูกกว่าท้องตลาด
เสร็จแล้วเนี่ยอยู่ที่ราวๆตันละสามหมื่นค่ะถ้าเป็นข้าวขาวตัวอื่นเนี่ยมันจะราคาต่ำลงมานิดหน่อยอย่างข้าวมะลิเนี่ยค่ะถ้าข้าวมะลิอยู่ที่ราวๆสี่สิบบาทราคาส่งมันก็ราวๆสองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าค่ะ การทำให้ เกษตรกร ได้รับ การดูแล เพื่อ ก็ ส่วน มาตรการ ขายตรงข้าวจากชาวนาสู่ผู้ บริโภคจากภาครัฐ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้สหกรณ์การเกษตร
รับซื้อข้าวจากเกษตรกรนำมาสีบรรจุถุงและจัดจำหน่าย

คือที่จังหวัดร้อยเอ็ดและอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
และในวันที่ ห้าถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.
จะเปิดพื้นที่ให้ชาวนาขายข้าวให้ผู้บริโภคได้โดยตรง
ที่ตลาดออตกในกรุงเทพมหานคร และขายผ่านช่องทางออนไลน์ด้วย
จะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไปในระยะที่สอง
นะครับก็คือสหกรณ์จะมีเพิ่มขีดความสามารถนะครับในการรับซื้อ
แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการสีข้าว
แล้วก็รวมถึงเรื่องของการตลาดในการในอนาคตข้างหน้านะครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นระยะต่อไปที่จะทำอย่างต่อเนื่องในปี หก
ครับ ขณะที่หน่วยงานรัฐเอกชนและภาคประชาชน
ระดมกำลังเปิดช่องทางให้ชาวนาขายข้าวตรงถึงมือผู้บริโภค
แต่ประธานเครือข่ายชาวนาไทยกลับมองว่า
โมเดลขายข้าวตรงถึงมือผู้บริโภคจะเป็นเพียงกระแสระยะสั้นเท่านั้น เพราะว่า โรงสีชุมชนต่างๆอะ มาตรฐานของเอ่อเครื่องสีข้าวมันสู้โรงสีใหญ่ไม่ได้ ผมทำอยู่นะฮะตอนตั้งแต่อยู่เอ่อเรียกร้องเงินจำนำข้าวตอนนำข้าวถุงขายกับหลวงปู่ก็แล้วแต่เนี่ยนะโหคนซื้อเยอะมาก หลังจากเข้าสู่ภาวะปกติขาดทุนครับ

เม็ดต้องสวยสีต้องขาวไม่มีขุ่นไม่มีอะไร
ของเรามันมีทั้งหักปนทั้งมีขุ่น

ไม่ได้เพราะฉะนั้นถามว่าสีข้าวขายเนี่ยมันได้เฉพาะกลุ่ม

ถ้าทำตลาดแข่งกับ ผู้ทำธุรกิจข้าวถุง

ผู้อำนวยการศูนย์ให้คำปรึกษาและพัฒนาผู้บริหารทางธุรกิจ
แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มองว่า

ทั้งรสชาติและคุณลักษณะ

ที่สำคัญทุกภาคส่วนต้องช่วยกันแก้ไข

เช่นภาคเกษตรกรต้องสร้างคุณค่า

เราต้องปรับตัวยกระดับสินค้า

ที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น

ที่มีพรีเมียมมีคุณภาพมากขึ้น

คือการสร้างแบรนด์สร้างสตอรี่

เพื่อสร้างความแตกต่างและสร้าง

ควบคู่ไปกับการสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน